มาเจ๊พี่จะพาเจ๊มาเจอบุคคลที่เขาทำให้เจ๊ต้องลำบากขนาดนี้

นี่น้องเขาเอามาให้แล้ววัตถุดิบคือใบบัวบกแล้วก็ผักบุ้ง

แล้วเมนูอะไรคะที่ต้อง ใช้แต่ ผักผักผัก นี้ นั่นน่ะ สิคะเฮ้ย
เราก็ต้องทำอาหารให้มันแบบเหมาะกับวัตถุดิบของเรา

ไปกันดีกว่า ไปไปทำอาหาร ไปไปเร็วไป
กัน ลา วิโอลี่บุ้งบกเชิญเลยครับ เชิญ
และเมนูต้นแบบที่คุณเจสซี่จะต้องมาประชันฝีมือกับทีมตัวแทน
ของรายการในวันนี้มีชื่อว่า ราวิโอรี่บุ้งบอก

เพื่อพิชิตใจคณะกรรมการทั้งห้าท่านไปได้หรือไม่
ประจำที่ค่ะวันนี้น้องแข่งกับใครครับเชฟ

บ สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
ดูแบบท่าทางดูเป็นคนทำอาหารเก่ง
แต่ว่าวันนี้แม่ฟังชื่อเมนูแล้วลาวิโอลี่บุ้งบก
เคยทำมาก่อนไหม ไม่ เคย ไม่เคย ค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนะครับแล้วก็ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ย
มันก็จะมีการแค่เอามาสับกระเทียมซอยผักทั้งสองอย่างนะฮะ

แล้วก็ผสมกับครีมชีสนะครับ

เอาแผ่นเกี๊ยววางเอาไอ้ไส้วางตรงกลาง
เอาอีกอันนึงทาน้ำแล้วแปะลงไปประกบกัน
และเอาแก้วตัดให้มันเป็นวงกลม
ลวกเสร็จปุ๊บเอามาคลุกกับเนย
ยัด ไส้ลวกแล้วมาคลุกเนย จบ ใช่แล้ว
บเจ็ดนาที โอ้สิบเจ็ดนาที ไหวไหม ถ้าพร้อมแล้วสิบเจ็ดนาที เริ่มครับ อ้าว เริ่มเลย กระเทียมสับกระเทียมเลยฮะไปค่ะ หั่นกระเทียมก่อนใช่ไหมอย่างเงี้ยเลยเหรอ เราทำ ยังไง
แม่เขาไปสับกระเทียมแล้วไปเร็ว

ตัดตรงต้นออกครับแล้วก็ที่เหลือก็ซอยเลยครับ
อันนี้สีฟ้า ครับเออ
แย่แล้วแย่ แล้ว สาม นาทีผ่านไปแล้วนะครับ
เอาเนยใส่ฮะ เนยค่ะเนยผัดเนย
ช้อนหนึ่งพอฮะคุณเอ่อเจสสิก้าอัลบ้า

ปรุงเลยนะ ปรุงแล้วนะ นั่นแหละ ปรุงเลยน้ำมัน หอยกับ ครีมชีสฮะใส่น้ำมันหอย

อร่อยดี เออ พอได้ไหม

แล้วเตรียมเอามา ห่อใช่ไหมฮะ ใส่ไปกระทะนี้เลยเหรอคะ ใช่ใส่น้ำเลยเออเดี๋ยวเราต้ม

แล้วก็ประกบประกบลงไป

ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว เก้า นาที
คุณเจสสิก้าทำไปแล้วสองตัวแล้วนะ

ต้มเลยฮะใส่ต้มใส่น้ำต้มเลยครับ
รู้ว่าไงสุกค่ะ เออมันจะใสๆฮะ
ตอนนี้คาดว่าน่าจะสุกแล้วนะฮะ
ของคุณเจสสิก้าของคุณแม่ น่า จะได้แล้วถูก แล้วเหรออันนี้

เวลาผ่านไปแล้ว สิบสี่ นาทีครับ

ตอนนี้คุณแม่เคี่ยวเนยแล้ว

เวลาผ่านไปแล้ว สิบ หก นาที นะครับ คุณพระ

เอาเกี๊ยวใส่ลงไปเลยฮะแล้วจัดจานได้เลยครับ

แล้วก็มาถึงเวลาของการชิมแล้วครับ
และแน่นอนเราก็มีตัวแทน ห้า ท่านนะคะ

เริ่ม จากจานนี้นะฮะใช่ค่ะ
โอเค ชิมกันหมดแล้วฮะสองจาน

คือจานของน้องเจสสิก้านะครับ

จานที่สองที่ชิมไปคือของพี่ป้อม

ถ้าชอบจานไหนมากกว่ากัน
ให้ยกสีนั้นออกเข้าหาท่านผู้ชมนะครับ

ถ้าพร้อมแล้ว ยกครับ

สีน้ำเงินหมดเลย สุดยอดเอกฉันท์มาก เอกฉันท์มากคราวนี้
ไม่ต้องเดินกลับบ้านแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรม

แล้วก็เช่นเคยนะคุณเดียก็คือเอ่อใครแพ้ก็

ส่งล้างจานเนาะ ครับ ใช่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะไปค่ะเชฟไปค่ะเชฟเอากระดาษห่อค่ะคุณแม่อะ เดินแบบ
ใช่ไหม ให้มา ทำอีกยาก เออ สบาย

เคยคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครชนะปั๊บเนี่ยได้กลับพร้อมกันแน่
น่นอนกับ Mazda คู่ใจคันนี้ นะคะ เอออะวันนี้นะคะ เย้ไม่ต้อง เดินกลับ

ค่ะ อย่าลืมกลับมาติดตามได้ Mission Delicious
ภารกิจพิชิตความอร่อยนะคะ
ทุกวันอาทิตย์ค่ะทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ส่วนวันนี้นะคะ เดียกับเจสเจสสิก้า

ไปค่ะกลับด้วยกันเย็นๆ
ขึ้นรถค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป